จะอยู่กันแบบนี้จริงเหรอคะเนี่ยแค่มองหน้ากัน ไม่ได้ อืม
ยิงใส่เลยอีกฝ่ายยิงใส่เลย ไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ ครับ
จริงแล้วเขามารอเพื่อนนะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยแล้วเห็นไหมคะ ครับ
คือตอนแรกคิดว่าเก่งคันนั้นเป็นเก๋งของเพื่อนที่จะเอาเอกสารมาส่ง
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยดูอยู่นานสองนานไม่ใช่ฮะ

หาว่ามองหน้า มองหน้าทำไมลงมาจากรถ อ่า

ดีนะไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมานะคะ
แล้วถามว่าเขารู้จักกันป่ะไม่รู้จักกันนะ
ยิงใส่หนึ่งนัดตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าอพาร์ทเมนต์ถนน
แสนพลพ่ายตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลก
ล่าสุดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะน้องดรีมนะคะน้องดรีมอายุยี่สิบปี
ตัดสินใจนี่ไปแจ้งความแล้วที่โรงพักเมืองพิษณุโลก
ต้องแจ้งความนะคะหลักฐานคืออะไรก็ไอ้คลิปที่เราเห็นต้นเรื่องเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ

เพื่อนรุ่นน้องผมเนี่ยโทรศัพท์บอกว่าเดี๋ยวให้ลงมารับเอกสารที่หน้าหอพักตรงนี้นะ
พอผมเดินลงมาเนี่ยผมก็ไปที่จอดรถ
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นลานจอดรถรถมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ใกล้ตรงนั้นแหละ
พยายามหาเท่าไหร่คือหาเพื่อนก็หาไม่เจอ
แต่สักพักหนึ่งมีรถเก๋งเนี่ยไอ้คันนั้นคันที่ก่อเหตุอะ
จอดอยู่ที่ริมถนนหน้าหอพักดังกล่าว
ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่รถของเพื่อนรุ่นน้องที่จะเอาเอกสารมาให้
ไอ้จังหวะนี้คนขับรถเก๋งจู่เบิ้ลเครื่อง
เป็นคุณคุณหันไปมองป่ะ ก็ก็อาจจะนิดนึงหรือเปล่า เออ อะไรเงี้ยนะ เออเบิ้ลเครื่องนานด้วยนะ ดรีมเขาก็หันไปมอง ดรีมก็หันไปมองว่าเฮ้ยใช่เพื่อนหรือเปล่าปรากฏ
มาเนี่ยค่ะกลายเป็นคลิปนี้เลยนะคะคนขับรถเก๋งพูดว่าไงรู้ป่ะ มองหน้าทำตัวเฮียอะไร ฮะ อืม

คนเนี่ยลักษณะคือเหมือนเมาสุรามาด้วยนะคะนี่เห็นไหมดีนะมี
เสาตรงนั้นหลบคมกระสุนได้ ทีนี้ถามดรีมอีกรอบหนึ่งดีมเอา
ดีดรีมรู้จักกับสามคนนี้มาก่อนหรือเปล่าผมยืนยันเลยพี่ผม
ไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะผมก็เลยไปขอ
คลิปเนี่ยเป็นคลิปกล้องวงจรปิดอพาร์ทเมนต์แห่งเนี้ยส่ง
พี่ชายพี่ชายก็เลยพาผมเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจ
เป็นคนในเมืองเนี่ยครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน
เขาเห็นว่าใส่ยิงปืนใส่เราด้วย
ใช่ครับยิงแต่นัดหนึ่งครับ ก่อนเขาจะหนีไปครับ

ไม่มีครับปกติ ผมก็ทำงานอย่างเดียว
คุณผู้ชมรายงานข่าวมาล่าสุดนะคะ
ตำรวจสภเมืองพิศนุโลกบอกว่าได้เบาะแสคนก่อเหตุแล้ว
ทั้งสามคนเลยนะคะมีการกดดันอย่างหนัก
เพื่อให้มอบตัวที่สุดแล้วยอมค่ะ
มามอบกับมอบตัวกับตำรวจพนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มือยิงอายุยี่สิบห้าปีชื่อว่าเติร์ก
ให้การกับตำรวจบอกว่าคุณฟังเหตุผลนะว่าฟังขึ้นหรือเปล่า
แล้วก็กำลังมารอรับแฟนสาวที่ด้านล่างหอพัก
ก็เลยเข้าไปต่อว่าพร้อมกับใช้ปืนยิงขู่ไปหนึ่งนัด
ไม่ได้มุ่งหวังให้เจ็บหรือว่าให้ตายแต่อย่างใดแล้วสุดท้ายเขาก็หลบหนีไป
แล้วถามว่าคุณพกปืนมันใช่เรื่องป่ะผิดกฎหมายป่ะ
มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วป่ะใช่ไหมคะ